ต้องบอกว่าพร้อมช่วยเหลือแล้วก็เสิร์ฟสีสันแล้วนะคะ
สดร้อนนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

และแน่นอนค่ะพิธีกรเจ้าประจำนะคะ

คุณเบ้นพรชิตาคุณผู้ชมนะคะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะใครที่กำลังเดือดเนื้อร้อนใจ
ปลดหนี้ปลดสินตบเท้าเข้ามาใกล้หน้าจอไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
เปิดตัวแล้วเกมรับจำนำนะคะที่จะมาอาสาเป็นทางเลือกเพื่อบรรเทาทุกข์นะคะ
รายการนี้ค่ะหยิบเอารูปแบบการจำนำของค่ะ
ที่เป็นวิธีการหมุนเงินใกล้ตัวของชาวบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
มาสร้างความน่าสนใจให้สนุกสนานค่ะ
ถือว่าเป็นรายการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก
ทำกลางเศรษฐกิจที่ต้องบอกตรงนะฝืดเคืองมากค่ะ
และพิเศษสุดค่ะคุณนิกจิตสุภานะคะสีฟ้าสดใสเลยค่ะ
ผู้บริหารบอสช่องเราเนี่ยไทยรัฐทีวีค่ะ

ซึ่งเป็นครั้งแรกที่พี่เบ้นมารับพิธีกรรายการเกมโชว์ด้วยนะคะ

พี่เบ้นเองก็แฮปปี้ค่ะที่ได้ comeback คืนสู่วงการ
เรียกว่าพร้อมสร้างสีสันให้แฟน

กับรายการเกมรับจำนำ

เศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากจะมีรายการที่มันก็ยังช่วยเหลือ

เดียวกันมันก็สร้างสีสันสร้างรอยยิ้ม

เพราะว่าหลายคนก็จะคิดว่าเออเขาคงไม่ทำงานแล้วแหละอะไรอย่างนี้
บอกเลยว่าก่อนนั้นเนี่ยเบ้นยังมีความรู้สึกว่า

แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเออมันใช่แล้ว

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยรายการด้วยเป็นว่ารายการมันเป็นแบบมันเป็นแมส

แล้วเจอพี่เอโอ้ยชีวิตดีมากเลย

เปิดโรงรับจำนำเพื่อประชาชนเลยนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนนะครับที่มีข้าวของที่จะไปจำนำนะครับ
คอนเซ็ปต์ตรงเลยก็คือเอามาจำนำกับเรา
คุณจะได้ในราคาที่งดงามมาก

โอ้โหน่าติดตามมากนะคะ
รายการเกมรับจำนำออกอากาศทุกวันอาทิตย์

เจ้าตัวบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้มีภาวะฮอร์โมนสวิงค่ะ

สดใสขึ้นนะคะปรับตัวมารับงานนะคะ

ให้เหลือห้าสิบเจ็ดเพราะว่าตอนนี้หกสิบกว่านั่นเองค่ะ
เรียกว่าทำทุกอย่างอย่างเพื่อที่จะกลับมามีหุ่นโอเค

คนเป็นแม่นะจะเข้าใจนะมันเหมือนเป็นแบบว่า
ฮอร์โมนอะไรสักอย่างที่ที่บางคนอาจจะเป็นแบบ
ร้องไห้เศร้าเออเบบี้บูอะไรอย่างนี้

เรื่องแต่งตัวเรื่องความสวยนี่คือตัดออก
คือไม่ไม่คิดจะทำสีผมหงอกก็ช่างมันอะไรอย่างนี้

แต่ว่าแบบพอถึงวันหนึ่งมันอาจจะหายแล้ว

ดูไม่ง่วงดูดูพร้อมที่จะแบบว่าสร้างความสุขได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของพี่เบนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ